แล้วก็มีคลิปจากกล้องวงจรปิดให้ดูด้วย

ต่อหน้าต่อตาภรรยานะครับ
แล้วก็ที่สำคัญภรรยาก็ได้รับบาดเจ็บด้วยนะครับ

นี่แหละครับ
เป็นเหตุการณ์อุกอาจที่เกิดขึ้นนะครับก็
เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสี่ทุ่มเมื่อคืนนี้นะครับ

คือตลาดนัดโรงเกลือนวรรณครที่ตำบลเชียงรากน้อย
อำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครสิทธิยานะครับ
พบผู้เสียชีวิตคือนายอิทธิโชคปรางคลังอายุ สามสิบสาม ปี
ถูกยิงด้วยกระสุนปืนขนาดเก้ามมรวมทั้งสิ้นห้านัดนะฮะ
นอนเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่นะครับ
ส่วนผู้ได้รับบาดเจ็บก็คือว่าที่ร้อยตรีหญิงสุพัตราชัยโย
อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีเป็นภรรยาถูกยิงที่ขาขวาหนึ่งนัด
พลเมืองดีเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลไปก่อนหน้านี้แล้วนะฮะ
ตรวจสอบบริเวณโดยรอบนะครับเจ้าหน้าที่ก็พบปลอกกระสุนปืน
ขนาดเก้ามมจำนวนหกปลอกตกอยู่บนพื้นถนน
แล้วก็รถกระบะสองคันถูกลุกหลงจนได้รับความเสียหาย
นะครับ นางสาววราพรทัพบุรีอายุ สามสิบเจ็ด ปีนะฮะซึ่ง เป็นพี่สาวนะครับของผู้เสียชีวิตเนี่ยนะฮะ
ก็เล่าให้ฟังบอกว่านายอิทธิโชคผู้เสียชีวิตเป็นน้องชาย
แล้วก็ตัวภรรยาของน้องชายก็มีอาชีพขายเสื้อผ้า
อยู่ที่ตลาดนัดโรงเกลือนวรรณครแห่งนี้นะครับ
โดยตั้งขายของในช่วงบ่ายถึงช่วงค่ำของทุกวัน
ก่อนเกิดเหตุน้องชายก็เก็บร้านเสร็จเรียบร้อยแล้ว
กำลังเดินมาที่รถที่ลานจอดรถ
ส่วนสาเหตุนั้นนะครับไม่ทราบเพราะว่าน้องชาย
ก็ไม่เคยเล่าเหตุการณ์อะไรให้ฟังหรือว่ามีความขัดแย้งกับใครนะครับ
ส่วนทางด้านของแม่ค้าที่เป็นผู้ที่อยู่ในตลาด
แล้วก็เห็นเหตุการณ์นะฮะบอกว่าเห็นผู้ตายเนี่ย
หลังจากเก็บของเสร็จแล้วมีโทรศัพท์โทรเข้ามาหา
หลังวางสายทั้งคู่มีอาการรีบร้อน
พากันเดินไปที่ลานจอดรถเพื่อที่จะไปสตาร์ทรถขับกลับบ้าน
จากนั้นตัวแม่ค้าที่เห็นเหตุการณ์ได้ยินเสียงปืนดังสนั่นเลย
หลายนัดนะฮะก็รีบวิ่งไปดูพบว่ามีผู้ถูกยิงนะครับแล้วก็เสียชีวิตนะฮะ
ในคลิปจะเห็นว่าผู้ชายที่ถูกยิงตอนแรกยังไม่เสียชีวิต
แล้วก็ยังสามารถขยับได้อยู่บ้างเล็กน้อย
พยายามที่จะขอความช่วยเหลือนะครับแต่ด้วยเหตุการณ์ที่
มือปืนบุกเข้ามาอย่างอุกอาจแบบนี้ทำให้ไม่มีใครกล้าเข้าไปช่วยเหลือ
คุณผู้ชมจะเห็นว่าภรรยาของผู้เสียชีวิต
ก็ถูกยิงได้รับบาดเจ็บก็รีบวิ่ง ไปหลบซ่อน
เพราะว่ากลัวว่าจะมีการยิงอีกนะครับ
หลังจากนั้นตัวภรรยาที่ใส่เสื้อสีขาวก็วิ่งมาดูสามี
แล้วก็สามีตอนนั้นนอนแน่นิ่งเสียชีวิตไปแล้วนะฮะ
ตำรวจตรวจสอบกล้องวงจรปิดพบว่าคนร้ายมีสองคนครับ
ขี่รถจักรยานยนต์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
แล้วก็ตามมาประกบผู้ตายขณะที่ผู้ตายเดินมากับภรรยา
คนร้ายที่นั่งซ้อนท้ายได้ชักอาวุธปืน
จ่อยิงในระยะเผาขนจนทำให้ถูกยิงบริเวณกลางหลังสามนัด
ท่อนแขนซ้ายหนึ่งนัดแล้วก็บริเวณท้องอีกหนึ่งนัดนะฮะ
ส่วนปมสังหารตำรวจคาดว่าน่าจะเป็นเรื่องส่วนตัว
เพราะคนร้ายมุ่งที่จะยิงผู้ตายเพียงคนเดียวนะครับ